เห็นคุณสืบสกุลเล่าข่าวหลอกลวงมาขนาดนี้แล้วดิฉันก็เลยอยากเล่าบ้าง
มีไหมคะคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายอยากให้ลูกหลานเข้าวงการบันเทิง

อยากให้ไปเป็นนางแบบเด็กนายแบบเด็กโชว์ความสามารถพิเศษ
ใช่ระวังนะคุณผู้ชม
เดี๋ยวอาจจะโดนหลอกเหมือนทั้งครอบครัวนี้ได้

คือคุณยายของน้องรียาเนี่ยเขามาร้องเลยค่ะ
บอกว่ายายโดนหลอกไปนี่จ่ายตังค์ไปให้ตั้งหมื่นสาม
หวังว่ายายจะเอาหลานเข้าวงการได้
สุดท้ายจ่ายตังค์จ่ายไปเรื่อย
แล้วหลานไม่เห็นมีผลงานอะไรเลย
นี่ตำรวจที่ ตำรวจเขาก็รับเรื่องเนี่ยนะคะ

มีศักดิ์เป็นคุณยายของน้องริยาน้องเป็นลูกครึ่งค่ะ
ไทยอเมริกันน้องอายุห้าขวบ
แล้วก็เอาพวกหลักฐานแชทไลน์ต่าง มาให้ดูไปพักไป
บอกดูสิมันหลอกยาย
มันส่งข้อความมาเยอะเย้ยเรามากันเป็นกลุ่ม
เรามาเป็นมิตรเรามากันเป็นทีม
หลอกอย่างเดียวไม่พอเยาะเย้ยนี่แหละ
ใช่ค่ะมีการด่ายายด้วยนะว่าอีโง่แบบนี้
โอ้โหเจ็บปวดเหลือเกิน

เขาบอกว่ายายเนี่ยนะ

เขาหาในแบบนางแบบเด็ก

ทีนี้ค่ะยายก็อยากผลักดันหลาน

ยายก็ส่งประวัติหลานน้องรียาวัยห้าขวบไปเลยนะ
ว่าเนี่ยเดี๋ยวจะมีการคัดเลือกนะ
ถ่ายแบบโฆษณาเสื้อผ้าเด็ก
แล้วบริษัทพูดชื่อไปเด็กก็ต้องร้องอ๋อ
เพราะว่าดูการ์ตูนเจ้าหญิงของบริษัทนี้อยู่
ทีนี้เขามีด่านให้ทำด้วยนะคุณสืบสกุล
ทำห้าด่านต้องผ่านที ละด่านผ่านผ่านทีละด่านสนใจอยากจะล

ใช่ค่ะทีนี้มีผู้ปกครองอีกห้าคน

แล้วเขาก็จะหลอกให้โอนเงินมาเรื่อย
รอบแรกห้าร้อยยายก็จ่าย
รอบสองพันสองหกสิบยายก็จ่าย
รอบสาม สามพันเก้าร้อยก็จ่าย

สุดท้ายยังมีให้โอนตังไปอีก หกพันเก้าร้อยหกสิบ

ทำไมให้โอนตังค์ตลอดเลยอะ
แล้วฝั่งนั้นเขาบอกว่าไงรู้ไหมแอดมินบอกว่า

แล้วเงินที่จ่ายไปจะไม่ได้รับคืนด้วยนะคะผู้ปกครอง
กลัวไงกลัวว่าหลานจะไม่ได้เป็นนางแบบตัวจิ๋ว

คิดว่าถ้าเกิดว่าทุกอย่างจบลงจะโอเคแล้ว
แต่ยังยังยังไม่หมดอีกค่ะ
มีต้องจ่ายอีกหมื่นกว่าบาทเอาง่ายเลยคุณผู้ชม
เหมือนกับหลอกจะให้จ่ายไปเรื่อยจ่ายไปเรื่อย
ถึงขั้นบอกยายด้วยนะว่าเนี่ยถ้าไม่มีตังค์อะ
เอาพวกทรัพย์สินต่างไปเข้าไฟแนนซ์สิ

จนล่าสุดเนี่ยแอดมินเห็นแล้ว
ยายหาตังค์มาเพิ่มไม่ได้แล้วใช่ไหม
ส่งข้อความมาที่ทำให้ยายเจ็บใจเจ็บใจ

เรามากันเป็นกลุ่มเรามาเป็นมิตร
มิตรคือมิตรสะกดด้วยจอจานนะคุณผู้ชม

แล้วดีดยายออกจากกลุ่มไปเลยนะ

แต่อยากหวังว่าเราอยากไปเซ็นสัญญาให้หลาน

แต่กลับกลายไปเข้าห้องที่สอง

ให้โอนตามจำนวนจำนวน
เราก็บอกว่าเราไม่ไหวแล้วเพราะมันเยอะ
เงินก้อนนี้ก็ไปกู้เขามา
เพื่ออยากจะให้หลานได้เข้าวงการ
แต่กลับกลายโดนหลอกทั้ง บ้านเลยอะค่ะ
โอ้โหเห็นใจแล้วก็เข้าใจคุณยายจริงเลยนะคะ
คืออยากให้หลานได้กล้าแสดงออก
แต่ไม่คิดว่ามิจฉาชีพจะมาในรูปแบบนี้

แต่แนะนำนะคะให้คุณยายเอาหลักฐานทั้งหมด
สลิปการโอนตังหลักฐานแชทเอาไปแจ้งความค่ะ
อยากให้ตำรวจจับได้นะพวกที่ทำแบบนี้

จะได้ไม่ไปหลอกลวงใครอีกนะครับ